เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีกพักหนึ่งที่ยังดูเหมือนว่าจะสงวนท่าที
นะคะทั้งทั้งที่มีกระแสออกมาว่าทางเพื่อไทยเนี่ย
มีการไปทาบทามร่วมรัฐบาลนะคะก็คือรวมไทยสร้างชาตินั่นเองนะคะ
แล้วก็วันนี้ก็ปฏิเสธเรื่องการต่อรองเก้าอี้ด้วยนะ
นี่ค่ะคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์นะคะเลขาธิการรวมไทยสร้างชาติวันนี้
ให้สัมภาษณ์เรื่องของการที่มีการทาบทามร่วมจัดตั้งรัฐบาลจากเพื่อไทย
บอกยังไม่ได้รับการติดต่อเลยทราบจากข่าวนี่แหละว่าจะมีการเชิญให้เข้าร่วม
ส่วนจะเร็วนี้หรือเปล่ายังไม่ทราบนะคะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวลือการต่อรองแบ่งสัดส่วนเก้าอี้รัฐมนตรี
นายเอกณัฐยืนยันว่าไม่จริงเลยพักยืนอยู่บนหลักการที่ต้องไม่มีการแก้ไข
กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และไม่มีพรรคก้าวไกล ถ้าเป็นอย่างนี้ก็พร้อมคุย
พรรคไม่ได้สนใจตำแหน่งหรือกระทรวงแม้จะไปเป็นฝ่ายค้านเองก็พร้อมค่ะ ข่าวที่ปล่อยกันเนี่ยมันมั่วกัน
ไปหมดจนถึงเวลานี้ยังไม่มีการ ต่อรอง เรื่องของ เก้าอี้หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นการร่วมไม่ร่วมมันก็ต้องอยู่บนอยู่บนหลักการเราก็ต้อง รัฐบาลต้องมีความชัดเจนนะครับเช่นในเรื่องของม หนึ่งร้อยสิบสองว่าจะไม่ผลักดันต่อเรา มีแค่สามสิบหกคนนะ เพราะฉะนั้นคงไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปก่อนหน้านี้ก็ทราบดีแล้ว
เราไม่อยู่สถานะที่จะไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ถ้าในที่สุดมันมีการพูดคุยกันแล้วก็เชิญไปร่วมรัฐบาลหรือขอโหวตให้นายกเนี่ยทั้งหมด
เงื่อนไขอยู่บนหลักการทั้งหมดครับไม่มีเรื่องของการเจรจาต่อรองตำแหน่งนะฮะ
หรือว่ามาลงรายละเอียดในเรื่องของบุคคลแน่นอน
ว่าจะต้องเป็นคนนั้นไม่เป็นคนนี้ตามข่าวลือที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริง
ค่ะนายเอกนัฏก็ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เป็นนายเศรษฐาทวีสินและนางสาวแพทองธารชินวัตร
ก็ต้องมาคุยกันนะคะว่ามีจุดยืนเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังไง
ชัดเจนหรือเปล่าว่าจะไม่ผลักดันแก้ไขอีกต้องวางกติกาล่วงหน้า
คุณเอกณัฐเนี่ยใช้คำว่าก่อนที่จะคบกันต้องคุยกันก่อนค่ะ
ผมว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมของคนนะว่า ตกลงแล้วเนี่ยยังยืนยันชัดเจนไหม
ว่า จะไม่ผลักดันในเรื่องของม หนึ่ง
แล้วมันก็อาจจะมีมากกว่านั้นอีกว่าภารกิจแรกที่จะต้องร่วมกันทำนะครับ
มาตรฐานของรัฐบาลเนี่ยเช่นเรื่องของความโปร่งใสจะเป็นยังไง
เป็นต้นเราก็ต้องมีการวางกฎกติกาไว้ล่วงหน้าก่อน
ก่อนที่จะ คบกันมันก็ต้องคุยกันก่อนนะ
ส่วนในการประชุมพักรวมไทยสร้างชาติก็จะสื่อสารให้สสเข้าใจ
เงื่อนไขที่พักตัดสินใจซึ่งจะส่งผลกับอนาคตของประเทศ
แต่ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหนสมาชิกพรรคก็จะไปในทิศทางเดียวกันค่ะ